รถไปไกลมากนี่วิ่งตั้งแต่พุ่งข้ามสะพานฉิวไปเลยคนสองคนนี่คือเอี้ยวตัวหลบอะค่ะ

ไม่เบรกเลยมันเบรกแตกพี่อุ๋ยเนี่ย

ก็ต้องเสียบเข้าไปที่อาคารพังยับเยินเลยค่ะ
นี่ภาพจากวงจรปิดโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษายางมณี

แล้วก็ไปชนเข้ากับอาคารทำการของโครงการ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายโมงสามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
นี่คนขับรถเห็นไหมคะเสื้อเขียวนั่นน่ะ
มานพแทนนารินอายุสี่สิบสองปีค่ะ โอ้โห
นี่เขาก็บอกเลยพี่พี่มานี่หน่อย
คือเขาเล่าให้ฟังว่าเขาขับมาตามทางปกติ
จังหวะจะเข้าโค้งถึงเพิ่งรู้พี่อุ๋ย ว่า
เบรกแตกจ้า มามารู้ว่าเบรกแตกตอนเข้าโค้ง นั่นไง
ก็เลยแหกโค้งพุ่งไปตามทางเข้าโครงการส่งน้ำนี้
พุ่งไกลข้ามแบบจากถนนข้ามสะพานไปสามร้อยเมตร
แล้วก็พุ่งชนอาคารอย่างที่เห็นนะคะโชคดีคืออะไรรู้ไหมคะ
ครับ สามสิบกรกฎาคมวันอะไรคะ วันหยุดยาว โอ้โหไม่งั้นยุ่งเลยนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหบาดเจ็บหนักหลายคนแน่
เพราะนี่คืออาคารที่ทำการนะคะลองฟังพี่เขาเล่าหน่อย
เบรกไม่อยู่ครับเบรกมันแข็งเดี๋ยวจะไปลงลำครับ
บรรทุกอะไรมาเราเล่าให้ฟัง รถรถเปล่าครับ
ไม่อยู่มันแข็งก็ดับเครื่องไหลมาเรื่อยเลยครับ หลบคนหลบไปมาเรื่อยเลยครับ เบื้องต้นตำรวจก็บันทึกภาพในที่
เหตุแล้วก็สอบสวนคนขับรถบรรทุกไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็คงจะต้องมีการขยายผลแล้วก็ดำเนินคดีค่ะ พี่อุ๋ยคะ